เอ้าเรื่องของการไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ผมบอกเลยมันเป็นความเชื่อในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นจากเชียงใหม่เราไปดูกันที่มุกดาหารกันบ้างดีกว่า
ที่นั่นก็มีเหมือนกันกับการไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียน
อายุเนี่ยเขาบอกว่า สี่ร้อย ปีนะ แต่ต้นตะเคียนที่นี่จุดเด่นก็คือความใหญ่ครับ
ใหญ่โตมโหลานจริงนะครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ หมู่หนึ่งบ้านดอนสวรรค์ตำบลน้ำเที่ยง
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารก็เป็นนายสุรศักดิ์สูงเนินครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าผู้รับเหมาการขุดลอกลำห้วยมุกเนี่ยได้ขุดพบต้นตะเคียนอายุเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยปี
หนักสี่ตันครับวัดรอบลำต้นได้สักสี่ร้อยสามสิบเซนติเมตรความยาวสักหกร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ขุดเจอในความลึกสักเจ็ดเมตรอะ แหม เป๊ะๆเลยเนาะ จ้ะ ชัดเจน จ้ะ มีตัวเลขเยอะเลย
เหล่านักเสี่ยงโชคทราบข่าวก็พากันมาจุดทูปเพื่ออธิษฐานแล้วก็ส่องหาเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค
แล้วเขาว่ากันว่าเมื่องวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา สิบหก สิงหาคมนี่แหละมีผู้โชคดีนะถูกรางวัลด้วย
ได้รับเงินกันไปก็บางคนเป็นหมื่นบางคนเป็นแสนก็มีเขาเล่ากันแบบนั้น
เอาล่ะเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสวัด พุทธนคราพิบาลนะครับก็ทราบเรื่องก็ให้ผู้รับเหมาเนี่ยจุดทูบนะ
เพื่อขออัญเชิญต้นตะเคียนไปไว้ที่ลานคอนกรีตของวัดณตอนนี้ผมบอกเลยว่าคนเยอะมาก
วันดิฉันต้องไปลองดูบ้างแล้วล่ะ

หลายที่ที่ไหนมีคุณผู้ชมก็แนะนำมาได้นะ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าสิ่งของหรือสถานที่ที่แบบไปขอโชคขอลาบที่ไหน
คือเห็นบ่อยแล้วก็อยากจะลองทำดูบ้าง

อยากรู้อยากลองทำดูนิ้วดู

เลยลืมเช็ดออก